จังหวัดชัยนาทร่มไม่ไหวอดทนไม่ไหวแล้วค่ะคุณแม่วัยสามสิบคนนึงคลอดลูกบนรถใกล้จุดตรวจควบคุมโควิดเลยนะคะคือพอตรงจุดตรวจเนี่ยแบบรถมันหลายคันเนาะ มันต้องรอตรวจหลายอย่างพอดีเขาท้องแก่ใกล้คลอดนะคะมันไม่ไหวแล้วเด็กอยากออกมาแล้วนะคะก็ต้องเนี่ยแหละค่ะมาช่วยกัน ทำคลอดกันอยู่ครับ เออ บนรถแบบนี้เลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จุดตรวจควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่สวนนกชัย
กันไปนะคะ เมื่อกี้พูดไปแล้วนะ พอสอบถามดูก็พบว่าสามีภรรยาคู่นี้เขาทำงานอยู่ในพื้นที่ชัยนาทเนี่ยแหละค่ะ เช้ามืดภรรยาปวดท้องอย่างหนักก็เลยรีบขับรถจะไปส่งโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรแต่ปรากฏว่าไปไม่ทันค่ะ สุดท้ายคลอดลูกซะก่อนนะคะ ซึ่งลูกชายคนนี้เป็นลูกคนที่สี่ของบ้านนี้แล้วนะคะ นายอำเภอเมืองชัยนาทเขาก็บอกว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานช่วงเช้าเนี่ยเห็นรถคันนี้มี
แล้วก็มีการมาประถมพยาบาลทำให้การช่วยเหลือนะคะจากนั้นก็ส่งโรงพยาบาลโชคดีมากที่ตอนนั้นมีพยาบาลของสาธารณสุขจังหวัดชัยนาธน์ที่เคยอยู่แผนกสูติจังห์ดีเวทอยู่ตรงนั้นด้วยครับทีนี้ก็เลยสบายเลยค่ะช่วยประสบการณ์ผูกสะดือด่วยซ้ายคล้องหนากากอนามัยดูดเส้นหาด้วยกระบอกฉีดยาเช็ดหน้าเด็ก
เพิ่มความอบอุ่นให้ตัวเด็กด้วยผ้าที่ติดมาก็เรียกว่าประยุกต์ของตรงนั้นเนี่ยเอามาใช้ทำคลอดได้อย่างปลอดภัย